ต่อเนื่องกันที่เรื่องของพลังงานครับร่างพระราชบัญญัติการจัดตั้งกองทุนพลังงานเชื้อเพลิง
เพิ่งจะผ่านการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของประชาชนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ยังคงมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดเห็นที่บอกว่าอาจจะมีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
วันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
เป็นเงินที่เรียกเก็บจากผู้ใช้น้ำมันในทุกหนึ่งลิตร
แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด เรียกเก็บ ยี่สิบเอ็ด สตางค์
และดีเซลเรียกเก็บ สิบสี่ สตางค์
ขณะเดียวกันรัฐบาลยังนำเงินจากกองทุนน้ำมัน
องทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเครื่องมือของรัฐ
ในการรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ที่ระดับหนึ่ง
ประโยชน์ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจ
และช่วยให้ประชาชนไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันในราคาที่สูงเกินไป
ปัจจุบันกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบริหารจัดการโดยสถาบันบริหารกองทุนพลังงานองค์การมหาชน
มีฐานะเป็นนิติบุคคล แต่กรรมการไม่มีหน้าที่กำหนดนโยบายในการเรียกเก็บเงินจากน้ำมันแต่ละชนิด
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
และส่งต่อนโยบายให้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ซึ่งจะสั่งต่อไปยังกองทุน
กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในอดีตจะตั้งขึ้นตามพระราชกำหนดไม่ได้มีกฎหมายรองรับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ออกเป็นพระราชบัญญัติเพื่อรองรับกฎหมายให้ถูกต้อง
กระทรวงพลังงานจึงจัดทำเป็นร่างพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
เพื่อกำหนดวัตถุประสงค์การใช้เงินให้ชัดเจนคือ หนึ่ง.
รักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในกรณีเกิดวิกฤตน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านพลังงานและเศรษฐกิจ
สนับสนุนให้เชื้อเพลิงชีวภาพให้มีส่วนต่างราคาที่สามารถแข่งขันกับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ สาม บรรเทาผลกระทบจากการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาส
ท สี่ สนับสนุนการลงทุนการสำรองน้ำมันทางยุทธศาสตร์สำหรับป้องกันภาวะการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงและเพื่อประโยชน์ความมั่นคงทางด้านพลังงาน
สนับสนุนการลงทุนระบบโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันเชื้อเพลิงในกิจการของรัฐสำหรับความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ตามร่างกฎหมายใหม่นี้ สถาบันบริหารกองทุนพลังงาน จะมีกรรมการที่ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย และขึ้นตรงกับคณะกรรมการกพช หรือมีสถานะเทียบเท่ากับกบ
ง.นายมนูญ สิริวัล สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ แต่ควร ตัดข้อ สี่ และข้อ ห้า ออก เพราะมองว่ากองทุนน้ำมันควรมีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันเท่านั้น ก็ประกาศยกเลิกหมดเลย
ส่วนการเก็บสำรองน้ำมัน ภาครัฐควรหาเงินจากส่วนอื่น หรือออกเป็นกฎหมายแยกกัน เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อผู้ใช้น้ำมันในอนาคต
ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน